ถ้าเรื่องของฝนจุดที่เราจะเชื่อถือได้นะคะ

จะมีกรมชนแล้วก็กรมป้องกันบรรเทาและสาธารณภัย
ตอนนี้มีเรื่องด่วนเข้ามานะคะปพค่ะ
แจ้งเตือนด่วนกรุงเทพและห้าจังหวัดเตรียมรับมือ
ที่จะระบายจากเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกหนังสือด่วนที่สุด
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีสระบุรี
เตรียมรับมือผลกระทบจากการระบายน้ำ

ทางกรมชลประธานเองจึงเพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อน
ปริมาณ สามสิบสี่จุดห้าหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
หรือประมาณสี่ร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เมื่อน้ำจำนวนนี้ไหลไปรวมกับปริมาณน้ำในคลองชัยนาทป่าศัก

ท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะส่งให้พื้น
ที่ริมน้ำริมแม่น้ำป่าศักดิ์ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ
ปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น
คือน้ำจากเขื่อนตรงนี้นะฮะก็คือเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
จำเป็นต้องระบายเขาบอกถ้าไม่ระบายนะ
สิ้นเดือนนี้น้ำในเขื่อนเต็มแน่
พอระบายไปมันก็ลงสู่สายน้ำใช่ไหมฮะ
ลงสู่สายน้ำแล้วก็ไปสมทบอยู่ที่เขื่อนพระรามหก
ทีนี้พอเขื่อนพระรามหกก็ต้องระบายน้ำอีกนะฮะ

มันจะเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางแล้ว
ก็คืออายุทยาปฐุมธานีนนทบุรี

เพื่อจะระบายน้ำเหนือตัวนี้ลงสู่ทะเลนะครับ
อันนี้ก็เลยจำเป็นต้องเตือนประชาชนว่า
เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ต้องปล่อยน้ำแล้ว

แล้วก็ทางจังหวัดก็คงจะมีการแจ้งเตือนต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ